คุณผู้ชมคะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นแบบกลางเมืองเลยค่ะ
แถวโรงพยาบาลจุลาลงกรแยกสารแดงเมื่อคืนนี้นะคะ
มีผู้ชายคนนึงก็ดูเขาแต่งตัวดีนะคะในมือถือไม้
แล้วอยู่ดีก็ปลาขวดไม่ได้ปลาใส่รถนะคือปลาลงพื้น
แต่ปลาทำไมก็ไม่รู้อะมีพลเมืองดีเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ค่ะ
นี่ค่ะพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายจากโรงพยาบาลจุลาลงกรค่ะ
แล้วก็ส่งมาให้ทีมข่าวดูคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหนึ่งทุ่ม
เมื่อวานนี้ยังหัวค่ำอยู่เลย แล้วแยกสารแดง
ตรงนี้รถเยอะคนเยอะยังค่ำคนก็ยังเยอะอยู่
แล้วก่อเหตุแบบนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ก็ดูแต่งตัวดีนะพี่อุ๋ย
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงขา
ยาวสีดำถือไม้เอาขวดป่า
โอ้โหก็มีพฤติกรรมอยู่แบบนี้เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ

นี่ยังดีไม่ปลาใส่รถเหมือนที่มิ้วบอกไงคะ
เขาปลาแบบเหมือนกับปลาเข้ากำแพงปลาลงพื้นอะไรแบบนี้
เราถามไปที่ตำรวจสนปทุมวันค่ะ
ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
ก็ไม้ที่เขาถืออยู่เนี่ยน่าจะมาจากกองไม้แถวนั้น
ส่วนขวดน่าจะเตรียมมาเองมายืนริมถนนเอาขวดปลาลงพื้น
แล้วปลาใส่กำแพงปลาใส่รั้วแถวนั้นนะคะ
ถามว่าทำไมต้องมาปลาขวดทำไมต้องมายืนถือไม้แบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวไปที่โรงพักไปตรวจปัสสาวะ
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ตรวจ เอ ที เค ก็ไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
เขาบอกเขาเครียดตกงานค่ะพี่อุ๋ย

ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดี

อยากกลับบ้านที่เชียงใหม่อยากระบายความเครียด
ก็แต่งตัวเหมือนพนักงานออฟฟิศเนอะเขาบอกเพิ่งตกงานเลย
แล้วไม่รู้จะทำยังไงเครียดมาก
ตำรวจก็ได้แค่เตือนสติปลอบใจ
แต่ไม่ได้ปล่อยไปง่ายนะคะ
ขังไว้ก่อนเลยคืนนึงให้สงบสติอารมณ์
วันนี้ตำรวจพาไปส่งหัวลำโพงครับ

กลับบ้านไปก่อนอย่ามาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
ก็หวังว่าจะได้งานทำที่เชียงใหม่นะ